อีกหนึ่งเหตุสลดค่ะลักษณะคล้ายกัน
แต่ว่าทีนี้เกิดขึ้นภายในครอบครัว
ปู่แท้ข่มขืนหลานสาวแท้
จนตั้งคันและตอนนี้เด็กคลอดออกมาแล้วนะคะ
หลังจากที่ย่าแล้วก็พ่อไปแจ้งความ
พอปู่ทราบเรื่องถึงกับสุดเลยนะคะ

เครียดช็อกเข้าโรงพยาบาลเลยนะคะ

ตำรวจภูทรโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
เชิญตัวในแมนอายุสี่สิบสองปีและนางสาวหมวยนามสมมุติ
ลูกสาวอายุสิบห้าปีมาสอบปากคำ

หลังจากวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
แมนได้เข้าแจ้งความ
บอกว่าลูกสาวถูกนายแดง
เป็นนามสมมุติเหมือนกันนะคะอายุหกสิบเจ็ดปี
นายแดงเป็นปู่แท้
ข่มขืนลูกสาวจนท้องและคลอดลูกออกมาแล้วด้วย
แล้วเขาบอกว่าเด็กคือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองท้องนะ

และคนที่เป็นพ่อคนที่เป็นย่าก็
สังเกตก็ไม่เห็นว่าน่าจะท้อง

แมนให้การนะคะบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด
เพราะว่าพันรยาเสียชีวิตไปนานแล้วหลายปี

มาฝากให้ปู่กับย่าเลี้ยงปีที่แล้วนี่เองค่ะ
ขณะที่ลูกสาวกำลังเรียนอยู่ที่ชั้นมสี่
วันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา
ลูกสาวมีอาการปวดท้องอย่างหนักเลยค่ะ

ครูก็มาแจ้งญาติก็เลยพากัน
ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา

เป็นอาการคลอดนะคะปวดท้องเนี่ย
ทำคลอดแล้วก็เด็กออกมาเป็นเด็กผู้ชายนะ
ร่างกายสมบูรณ์สองกิโลกว่า

เหตุการณ์นี้สร้างความมึนงงให้กับญาติญาติมากนะคะ

ซึ่งต่อมานางสาวหมวยได้ยอมรับว่าถูกนายแดง
ซึ่งเป็นปู่แท้ข่มขืนมาตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี
โดยครั้งแรกเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ครั้งแรกข่มขืนช่วงกลางวันเลยนะคะ

จากการเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย
และในขณะนั้นมีอาการเมาสุรา
และใช้มีดข่มขู่บังคับด้วย

อาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้นะคะ
มาตลอดและก็ถูกข่มขืนอีก สองถึงสาม ครั้ง
ในช่วงที่ย่าออกไปทำธุระนอกบ้าน
และหลังจากนั้นนางสาวหมวยก็ไม่ได้รู้ตัวนะคะ

ต่อมาตำรวจค่ะได้เข้าไปตรวจสอบบ้านหลังดังกล่าวนะคะ

เพื่อนำตัวนายแดงมาสอบสวนพอเดินทางไปถึงพบเพียงนางนิดนะคะ
ซึ่งก็คือย่าอยู่
ย่าบอกว่านายแดงพอทราบเรื่องเครียดอย่างหนักเลย

และก็คนที่ไปพบก็คือเพื่อนบ้าน
บอกว่านายแดงตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลโนนสูง
บอกว่ามีอาการช็อกจากความเครียด
จากนั้นตำรวจก็ต้องตามไปนะคะ

อายัดตัวนะคะที่โรงพยาบาลนำมาสอบปากคำ
และจะต้องดำเนินคดีต่อไปค่ะ